เรื่องของสภาพอากาศต้องตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องจริง
วันนี้อากาศจะเป็นยังไงต้องคุยกับคุณคุปตนันนะคะ
เพราะว่าทุกวันบอกยังไงบอกว่าฝนมาตอนไหนมาตอนนั้น

วันนี้ฝนยังตกอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าถ้าหากดูจากภาพรวมแล้ว

ในพื้นที่ตอนกลางภาคกลาง

ภาคอีสานจะเจอตกหนักตกนานเหมือนที่เคยเจอในกรุงเทพ
เริ่มตั้งแต่ตอนล่างไล่ยาวลงไปถึงตอนบนเลย
แล้วก็หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการก่อตัวของพายุหนึ่งลูก
ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้าสู่เวียดนาม
แน่นอนก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราด้วย

รายงานสภาพอากาศมาจากเมืองต่าง
เที่ยวนะครับวันนี้เรามีตรวจสอบกันด้วยเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ มีตรวจสอบกันด้วย สภาพอากาศเป็นอย่างไรฝนตกจุดไหนบ้างวันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นในเมืองไทยของเราก่อนอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้สภาพอากาศน่าจับตามองกลุ่มฝนในเมืองไทยของเรานั้น ค่ะ
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางการตกนะครับ
แน่นอนการเตรียมพร้อมรับมือนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียว
มาดูกันที่เมืองไทยของเรานะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาดูกันในเช้าวันนี้
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทย
แน่นอนครับมีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝน
และจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ขณะนี้เอง หลายจุดทั่วไทยมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝน
ซึ่งกลุ่มเมฆฝนเหล่านี้นั้นสามารถให้จะทำให้เกิดฝนตกภายใน๑ชั่วโมงนี้
มีจุดไหนบ้างมาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อน

ภาคเหนือยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ใครที่จะออกจากบ้านต้องเตรียมฟังดีนะครับ
จังหวัดเชียงรายจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ภาคอีสาน

ส่วนใหญ่นั้นจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

อายุทยาปฐุมธานีกรุงเทพมหานคร
นครนายกภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
จังหวัดที่มีโอกาสที่จะเจอฝนภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ประกอบไปด้วยจังหวัดฉะเชิงเซาปราจินบุรี
ชนบุรีระยองจันทบุรี
และบริเวณจังหวัดตราดภาคใต้ครับ
ส่วนใหญ่นั้นฝนเน้นตกในบริเวณตอนบนนะครับ
จังหวัดประจวบคิริขันจังหวัดระนอง
รวมไปถึงในท้องทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทย

อาจจะสูงเป็นพิเศษบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
โดยถ้าหากเรามาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยตั้งแต่นี้
เป็นต้นไปจากการคำนวณของระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่าลักษณะการตกของฝนในเมืองไทยของเรานั้น
จะเป็นฝนที่เคลื่อนที่มาจากสองทิศทางนะครับ

รวมไปถึงฝั่งตะวันตกจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
จุดที่มีการปะทะกันของสายฝนสองทิศทางนั้นส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
สังเกตว่าเป็นจุดที่มีการเชื่อมต่อกันระหว่างสายฝนทั้งสองทิศทางกระแสลมทั้งสองทิศทาง
ก็หมายความว่าสามารถที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
โดยถ้าหากเราคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาสะสมในเมืองไทยตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้
จนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกเยอะเป็นพิเศษ

ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดเดิมๆ
ในบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
นอกจากนี้เองถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับจะพบว่าเริ่มปรากฏสัญญาณอันตรายเกิดขึ้น
เพราะว่ามีบางจุดบางพื้นที่จะสังเกตว่ามีสัญลักษณ์สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเกิดขึ้น
พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าอาจจะมีฝนตกลงมาสะสม
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับโดยเฉพาะ
น้ำหลากในพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอุบลราชธานียะโสธร
บริเวณจังหวัดมุกดาหารพื้นที่เหล่านี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยรวมไปถึง
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วย
เหตุผลที่มีฝนแรงแบบนี้เนื่องมาจากอิทธิพลของกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสาน
แล้วก็จะพัดแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
อกจากนี้เองในบริเวณฝั่งตะวันตกมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนขณะนี้ก็มีกำลังที่แรงมากยิ่งขึ้น
พัดปกกลุ่มในบริเวณอ่าวไทยภาคใต้รวมไปถึงในบริเวณอันดามัน
อกจากจะทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแล้ว
ยังถือว่ามีบทบาทสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์คลื่น
ดังนั้นชาวเรือใครที่จะออกเดินเรือทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ฟังดีนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ใครที่เจาะเดินเรือต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเจอคลื่นสูงเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
โดยปัจจัยที่เหนียวนำให้กระแสลมทั้งสองทิศทางมีความรุนแรงแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้เองถ้าหากเราดูภาพรวมท้องทะเลทั้งสองฝั่งของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวเบงกอรวมไปถึงทะเลจีนใต้
ก็จะพบว่าตอนนี้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงสองทิศทาง
สังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีเขียวแล้วก็มีจุดสีแดงตรงกลาง
นี่คือบริเวณจุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
แล้วก็มีหนึ่งหย่อมนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ก็คือบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยที่เห็นอยู่ณขณะนี้
่อมนี้เองมีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนลูกต่อไปนะครับ
คาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์น่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุ
แล้วก็ไปอยู่บริเวณอ่าวตังเกียมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางเหนือก่อนที่จะสลายตัวบริเวณดังกล่าว
แน่นอนถ้าหากมีการก่อตัวขึ้นแบบนี้จริงก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
แต่ระหว่างทางที่พายุลูกนี้หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้
มีการเคลื่อนที่ไปบริเวณดังกล่าวนั้นก็สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดฝนตกได้ในพื้นที่ภาคอีสานก่อน
ก็คือในบริเวณอีสานตอนล่างไล่ไปจนถึงบริเวณอีสานตอนบน
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่คนไทยต้องเตรียมรับมือต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวเตรียมแพ็กกระเป๋า
วันนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ไปเริ่มต้นที่ฟิลิปปินส์กันก่อนนะครับ
ตอนนี้เองฟิลิปปินส์หลายพื้นที่มีรายงานนะครับว่ามีฝนตกเกิดขึ้น
ตกหนักมากน้อยแค่ไหนไปดูกราฟิกต่อไปนะครับ
เป็นกราฟิกการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาสะสมในระยะนี้

ฟิลิปปินส์มีกลุ่มฝนปกคลุมแถวๆอิโลอิโลมินโดโร ดาวามินดาเนานะครับ
ไปดูที่ใกล้บ้านเรากันบ้างนะครับ
แล้วก็เวียดนามตอนล่างตอนนี้มีฝนตกอยู่ใครจะไปต้องเตรียมตัว

ไปดูเอเชียตอนกลางครับประเทศจีนกลุ่มฝนไล่ยาวเลยนะครับ

ตั้งแต่เสฉวนชงชิ่งซีอานซานซีเหอหนานซานตงเจียงซู
ต่อไปจนถึงเซี่ยงไฮรวมถึงไต้หวันฝั่งตะวันตกก็มีฝนตกด้วย

ไปดูที่เอเชียตอนกลางกันบ้างนะครับ
ฝนที่ตกลงมาณขณะนี้ก็ดับอุณหภูมิความร้อนได้ดีละทีเดียว
โดยเฉพาะประเทศอินเดียมีฝนตกบริเวณตามแนวชายฝั่ง

ตอนกลางแถวมัธยประเทศนะครับ
เนปานกาดมานดุฝนตกหนักเลยทีเดียวรวมไปถึงภูฐานด้วย
นอกจากนี้บริเวณประเทศพม่าตอนล่างย่างกุ้งครับ

ไปดูกันที่ตอนล่างของประเทศไทยกันบ้างนะครับ
ที่ประเทศอินโดนีเซียส่วนใหญ่นั้นจะตกบริเวณตามแนวชายฝั่ง
เมืองที่อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีฝนตกอย่างหนัก
ก็คือจาการ์ตาในระยะนี้นะครับมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงบริเวณเกาะบอเนียวตอนกลางก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
อุณหภูมิมีหนึ่งจุดนะครับที่อาจจะต้องระวังเรื่องของความร้อนกันหน่อย
ใครที่จะไปท่องเที่ยวประเทศจีนตอนกลางครับ
ญี่ปุ่นไม่เกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียต
เกาหลีนะครับเช่นเดียวกันไม่เกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ซัปโปโรตอนบนไม่เกิน สิบห้า องศาเซลเซียสอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
ส่วนอินเดียก่อนหน้านี้เจออากาศร้อนจัดตอนนี้อุณหภูมิลดต่ำลงจากฝนที่ตกลงมานะครับ
มีอยู่บางจุดที่ยังคงร้อนอยู่ก็คืออินเดียตอนบนฝั่งตะวันตก ต่อเนื่องไปจนถึงปากีสถาน
ส่วน เนปานภูฐานนะครับตอนนี้อากาศเย็นสบายไม่เกิน ยี่สิบ องศาเซลเซียส
มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจากการตรวจสอบในระยะนี้
พื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสการเกิดฝนอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์
วันนี้โอกาสการเกิดฝนระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีให้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ช่วงเวลาในการเกิดฝนนั้นตกปล่อยช่วงเช้ามาแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนตกอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นนะครับ
แล้วก็จะมีโอกาสตกปล่อยในหลายพื้นที่ในช่วงค่ำวันนี้
ดังนั้นการใช้ชีวิตในระยะนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
แล้วก็หมั่นตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ปิดท้ายวันนี้กับการตรวจสอบเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม

โปรดติดตามตอนต่อไป